ส่วนประเด็นแรกวันนี้ที่จะขยายต่อเนื่องจากหน้าหนึ่งก็คือ
ข่าวเศร้าของแวดวงทางการเมืองนะคะ
เลขาธิการอาเซียนเสียชีวิตเมื่อวานนี้
จากอาการหัวใจวายเฉียบพลันที่โรงพยาบาลรามคำแหง
ด้วยอายุ หกสิบแปด ปีนะคะ
นางฮูวัยดียพิสุวรรณน้องสาวของดรสุรินทร์บอกว่า
ดรสุรินเพิ่งเดินทางกลับจากการเยี่ยมแม่
ซึ่งป่วยและเข้ารับการรักษา
ด้วยการผ่าตัดที่โรงพยาบาลในนครศรีธรรมราช
กลับถึงกรุงเทพเมื่อวานนี้เองค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ก็คือในช่วงของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

อยู่ในอพาร์ทเมนต์ย่านรามคำแหง
ดรสุรินบ่นว่ามีอาการเจ็บหน้าอก

ภรรยาได้เรียกรถพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ
ซึ่งแพทย์ที่มากับรถฉุกเฉินได้พยายามช่วยชีวิต
ด้วยวิธีต่างประมาณ๑ชั่วโมง
แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
ทำกลางความเสียใจของครอบครัวที่ต่างช็อก
ตกใจกับการจากไปแบบกระทันหันนะคะ
โดยจะมีพิธีฝังศพตามหลักศาสนาที่มัศยิตท่าอิด
ในจังหวัดนนทบุรีวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาค่ะ
สำหรับดรสุรินทร์พิศสุวรรณเป็นนักการเมืองชาวไทยมุสลิม
ที่ได้รับการยอมรับเข้าสู่แวดวงการเมืองในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทน
ราศดรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และเป็นอดีตเลขาธิการอาเซียน
ล่าสุดมีกระแสข่าวนะคะบอกว่าดรสุรินกำลังจะเตรียมตัว
ลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
ก่อนหน้านี้ดรสุรินเคยพูดเอาไว้
เกี่ยวกับการเมืองในเวทีสัมมนาในหัวข้อการพัฒนาการเมือง
เพื่อความยั่งยืนของระบอบประชาธิปไตยที่อาคารรัฐสภา
ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการสัมมนาค่ะ เสียงข้างมากนั้นต้อง แต่ในระบบประชาธิปไตยพรรคการเมืองหรือเสียงข้างมากนั้นต้องอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย rule of law ต้องอยู่ในกรอบของความสำนึกรู้ดีรู้ชั่วของประชาชนด้วย บางอย่างมันไม่อยู่
ธรรมนูญแต่ไม่กล้าทำ
เพราะเสียงส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะมีมาตรฐาน
อย่างน้อยต่ำกว่านี้ผมไม่ลง
อย่างน้อยต่ำกว่านี้พักเราไม่เอา
อย่างน้อยๆทะลุพื้นนี้ลงไป
ต้องฆ่าฟันกันเราไม่เอา
ต้องหักหลังกันเราไม่เอา
กฎหมายจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
ส่วนนี้เป็นภาพสุดท้ายนะคะของดรสุรินพิศวรรณ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ

บอกว่ารู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้
แห่งแรกของไทยที่ประสบความสำเร็จ
และได้รับการยอมรับจากต่างประเทศค่ะ
ในการเป็นประธานเปิดสมาคมส่งเสริมการค้าอาเซียน
เมื่อช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาของวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ
สมาชิกพักประชาธิปัตย์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่านี่คือการสูญเสียทรัพยากรคนสำคัญ
ที่มีค่าของพักและของประเทศไทย

บอกว่าเราได้สูญเสียนักการเมืองคนเก่งคนดี
ที่ทำงานให้กับบ้านเมืองและประชาชนไปอีกหนึ่งคนอย่างน่าเสียดาย
ส่วนในองค์อับค้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

เพราะเป็นหนึ่งคนที่อาสาที่จะลงสมัคร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในรอบนี้ด้วย
ส่วนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ได้แสดงความเสียใจกับการสูญเสียบุคลากรสำคัญของประเทศ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาร่วมแสดงความเสียใจ
คุณผู้ชมก็ยังส่งมาได้นะครับในทุกประเด็นครับ